มาค่ะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคู่จิ้น
คู่ใหม่ของวงการบันเทิงบ้านเราไม่ใช่ใครที่ไหน

ก๊อฟพิชยะกับโฟสกลรัฐนะคะคุณผู้ชม
เขาไปตะลุยถ่ายแฟชั่นที่เกาหลีใต้
แล้วก็มีภาพแบบนี้สนิทสนมกันเกินเพื่อน

กันโอ้โหเดี๋ยวกอดคอเดี๋ยวโอบเดี๋ยวขี่หลัง

ก็เลยจิ้นฟินเวอร์เชียร์ให้ทั้งคู่

แต่คนที่ออกมาแตะเบรกไม่ใช่สาวโฟใคร

เขาก็ออกมาดับมโนของแฟนคลับด้วยตัวเองเลยนะคะ
โดยการยืนยันสถานะว่าโปรดอย่าเข้าใจฉันผิด
เพื่อนกันมันไม่เร็วขนาดนั้นมาทำงานเท่านั้นเอง

สั้นแต่ได้ใจความนะเขาเป็นเพื่อนกัน

ดูแลหัวจงหัวใจที่คุณหลุดออกมาเมื่อกี้ใครนะ